อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเดี๋ยวขยับไปที่จังหวัดพิษณุโลก
ต้องมีคำว่าโคตรด้วยนะพิศนุโลกงงมากงงเพราะอะไร
พนักงานส่งของเนี่ยไปมาเนี่ยแสนแสบพฤติกรรมของเขา
ฉกมือถือแล้วเอามะม่วงยัดใส่เข้าไปแทนฮะ
เรื่องนี้ต้นเรื่องนี้ต้นเรื่องฮะต้นเรื่องคือคุณพิมนิดา
พิมนิดาเนี่ยบอกให้ให้ญาติอยู่จังหวัดกำแพงเพชร
ส่งมาหาคุณพิมนิพาพิมนิพาก็รับไว้แล้วก็เปิด
ระหว่างเปิดเปิดมาเปิดไปเฮ้ยทำไมมันเป็นมะม่วงอะ
และ ยี่ห้อนี้เขายังไม่ได้ขายทางอิเล็กทรอนิกส์ใดๆ สุกแล้วด้วยเอ
ต้นทางคือสังกัดของคนที่มีการส่งของเนี่ย
พอแจ้งไปเนี่ยทางนั้นเขาตอบมาตอนแรกนะ
เขาบอกว่านี่ของมือสองพี่ผมไม่รับเคลม
มีอย่างนี้ด้วยเหรอใช่มีกฎิกาแบบนี้ด้วย
สืบเองสืบเองมาจากไฟเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็ไปเจอว่าอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพิศนุโลก
แต่ไปไปมาอยู่พื้นที่ของกำแพงเพชร
แต่มือถือมันดันไปโผล่ที่พิศนุโลก

ตามไปที่พิศนุโลกในพื้นที่ที่มีการปรากฏของสัญญาณมือถือ
พอไปปุ๊บแต่ตำรวจไปด้วยนะตอนนั้นเจ้าหน้าที่ไปด้วย
ไปเจอนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าพรเทพบุญช่วย
พรเทพบุญช่วยเลิกลักเลยพรเทพบุญช่วย
เขาเป็นพนักงานคัดแยกพัสดุ
ตรงจุดต้นทางที่คุณพิมพิพาฝากญาติส่งของ
ทางพรเทพเขาก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนยัดมะม่วงให้เอง
แล้วทำไมอยู่ดียัดมะม่วงพอเจอ ไอโฟน แล้วมันมีความอยากได้
พอมีความอยากได้ก็เลยขโมยไอโฟนมา
แต่กลัวว่าส่งสินค้ากล่องเปล่าไปลูกค้าจะรู้
ค่ะ เขารู้อยู่แล้ว เขาก็ต้องแกะอยู่แล้วไหมล่ะ
แก่เขารู้อยู่แล้วแต่กลัวจะรู้ตั้งแต่ยังไม่แกะ
ดังนั้นก็เลยแงะมะม่วงจากไอ้กล่องข้าง
แงะมะม่วงจากกล่องข้างเอามาใส่ในกล่องไอโฟนเพราะฉะนั้นขโมยสองต่อ
ขโมยไอโฟนแล้วไปขโมยมะม่วงกล่องข้างๆส่งไปด้วยฮะ
ส่วนตอนนี้ที่เจอเนี่ยแปดเครื่องเหลืออยู่
แปลว่าส่งขายไปแล้วสามเครื่อง
เบื้องต้นภรรยาของพรเทพเนี่ยบอกยินดี
ที่จะชดใช้ความเสียหายก็คือไอ้ห้าเครื่องนี้ยังอยู่
ก็ส่งคืนคุณพิมนิชาไปคุณพิมนิดาไป
ส่วนอีกสามเครื่องที่หายไปเนี่ยตำรวจก็ตามไปเจอแล้วนะฮะ
ดังนั้นเบื้องต้นก็จะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย
สุดท้ายบริษัทที่เป็นต้นสังกัดของการคัดแยกส่งของ
เขายินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหาย
หลังจากที่เรื่องนี้เป็นข่าวค่อนข้างใหญ่โตแล้ว
และคุณพิมนิดาบอกว่าอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับพรเทพทำไมครับพี่